ที่เดิมหลังวัดโบดราชธาจังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่าไปกันเลยนัดกันที่นี่ไปเจอกับบึ้งตัวใหม่
แต่สถานที่เดิมเพิ่มเติมคือเป็นหมู่บ้านบึ้งเหรอ
สร้างโครงการใหม่หรือยังไงไปติดตามกันหน่อยฮะ
คนเขามีความเชื่อว่ากันไปแบบนั้นนะ
มาขอโชคลาภจากพญาบึ้งอีกแล้ว
แถวไหนอะหลังวัดโบดราชศรัทธา
โอ้ที่นี่นะ ฮอตฮิตเหลือเกิน ที่เดิม
ถ้าแน่จริงมาเจอกันหลังวัด
ว่าอย่างนั้นที่ตะบนบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
คนที่เขาไปขอโชคลาภเขาบอกว่านี่คุณนักข่าว
อาจจะเป็นสถานที่เดิมแต่เพิ่มเติมตอนนี้เขาเพิ่มเติมโครงการใหม่

ไหนมีสาธารณูปโภคอะไรบ้าง
เขาบอกว่าเพิ่มเติมพื้นที่ส่วนกลาง

กว้างใหญ่ ดีแล้วก็สามารถทะลุออกได้หลายเส้นทาง

บึ้งทั่วโลกทั่วประเทศมาอยู่ที่นี่ได้นะ

แล้วก็ที่หมายปองของมนุษย์อย่างเราด้วย
เราโม้ไปเรื่อยเปื่อยเรื่องของเรื่องมันเป็นรูใหม่ตัวใหม่
เขาก็เลยมาลองขอโชคลาภดู

ผลงานของบึ้งตัวใหม่รูใหม่ก็ออกมาตามนี้แหละครับท่าน
ติดตามดูแล้วดูซิว่างวดที่จะถึงเนี่ยตามนี้ไหม
แต่เท่าที่เคยติดตามบึ้งมา

งวดเหมือนกันที่ทำเอาให้พวกเรานั้นบึ้ง ไปหลายวัน

ดูสนุกสนานกันไปนะเรื่องของความเชื่อนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะให้ไปรบกวนมันเหมือนกัน